จังหิดาจังหิดาจังหิดาจังหิดาจังหิดา

ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
มาเจอกันในวันอาทิตย์
วันหยุดสุดสัปดาห์ ค่ะอาทิตย์ที่ห้ามิถุนายนนะคะ
ก็แป๊บจะครึ่งปีอยู่แล้ว

จะสงการไม่นานมานี้เอง ไม่ได้เลยนะ
ต้นเดือนเผลอแป๊บ
ต้นเดือนทำไมมันดูสิ้นใจสิ้นเงิน

ก็ต้องไปใช้จ่ายเรื่องของหนี้ภาระผูกพัน

ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
ยืนหนึ่งในอาทิตย์นี้จริงๆหมอปลาเข้าช่วยเหลือเด็กหญิงที่ถูกผีจักรยานยนต์มือสองเข้าสิงเป็นยังไงต้องติดตาม
แม่ป้านะอาฟังทางนี้เตือนภัยสิบแปดมงกุฎหลอกขายน้ำมันพืชราคาถูกเคล็ดลับกลโกงเป็นอย่างไรต้องติดตาม
จอมโจรสายหิวบิดรถจักรยานยนต์มาส่องดูแผงทุเรียนนี่มีวินาทีที่เตรียมหยิบแล้วบิดหนีไปด้วย
จะหนีได้ไหมหยิบได้หรือเปล่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
และแน่นอนนะครับข้อความไลน์ยังส่งมาพูดคุยกับเราได้

หลายคนอยู่บ้านดูทีวีกับครอบครัวนะคะก็อย่าลืมนะเรารออ่านข้อความทุกข้อความอยู่ค่ะ
คุณผู้ชมมาดูภารกิจของหมอปลากันหน่อยเงียบหายไปหลายอาทิตย์
คัมแบ็คกลับมาแล้วคือเรื่องของเรื่องก็ต้องยอมรับนะ
มีคนที่เขามีเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของลี้ลับ
แล้วเขาต้องการต้องการคนแบบนี้ให้ไปช่วย

เพราะฉะนั้นนะครับหมอปลาเลย ลงพื้นที่ไปช่วยเด็กหญิงคนนี้ที่เขาว่ากันว่าถูกผี
เอ๋อย่าให้ตามกับตัววางขามึงเห็นไหม เขากูหลุดทุกตัวแล้วเนี่ย
มึงเอานี่ออกเลยเอาตัวเอาเอายกตัวออกมาเลย เออเอ้ยวางแล้วเออมึงอะเอาตัวออกไปดิ เอาตัวออกมา
มึงเหรอกูจะรู้ไหมเออ

ไอ้ป๊อกเน็บเลยเน็บ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นญาติญาติเขาต้องจับตัวผู้หญิงคนนี้เอาไว้
แล้วเอาพระพุทธรูปเนี่ยวางเอาไว้บนหัวบ้างวางเอาไว้ตรงหน้าอกบ้าง

เพื่อไล่ผีออกจากตัวเด็กหญิงคนนี้

โอ้โหญาติญาติเขาบอกว่าทนไม่ไหวแล้ว
เพราะอาการแบบนี้มีมา สามสี่ ครั้ง
แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งพูดว่าเดี๋ยวจะมาเอาวิญญาณไปอยู่ด้วย

ก็เป็นเรื่องที่หลายคนไม่สบายใจโดยเฉพาะญาติญาติ
เขาเชื่อว่าผีที่มาสิงเด็กหญิงคนนี้
มาจากรถจักรยานยนต์มือสองที่ญาติคนหนึ่ง
ขับขี่รถมอเตอร์ไซคันนั้นไปประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต

แล้วเนี่ยเขาก็คิดว่าวิญญาณเนี่ยจะต้องตามมาเอาอีกชีวิตแน่นอน
เลยอยากจะให้หมอปลามาช่วยปราบนะ

หมอปลารับทราบดังนั้นจึงเดินทางไปที่บ้านในตำบลหนองแก่
อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันตามคำร้องขอล่ะค่ะ

มาดูก่อนเลยมอเตอร์ไซคันนี้ใช่ไหม
ที่เป็นต้นเรื่องที่บอกว่ามีผีสิงเนี่ย
แต่พอไปถึงหมอปลาก็จับแฮนด์ดูดูแล้วดูอีก
ดูยังไงก็ไม่มีอาการหาวน้ำตาไม่ไหล
ไม่มีอาเจียนเหมือนทุกครั้งที่สัมผัสวิญญาณได้
ยิ่งยืนนานยิ่งเมื่อยอาการอย่างเดียวคือเมื่อย
ถูกค่ะหมอปลาก็เลยอะเรียกญาติของน้องเนี่ยเข้ามาคุย
แล้วก็บอกว่าสัมผัสวิญญาณไม่ได้นะ

แต่เอางี้ขอเจอตัวน้องหน่อย
แต่น้องเนี่ยหวาดกลัวค่ะคุณชนะ
กลัวนักข่าวก็ไปกันเยอะนี่นะ
ก็ถูกค่ะน้องคงอกตกออกตกใจด้วยแหละ
เนี่ยค่ะอาการน้องเป็นแบบนี้เหมือนหวัดกลัวไม่กล้าเข้าใกล้หมอปลานะ
แต่หมอปลาก็ต้องพยายามพิสูจน์แหละก็เลยจับมือน้องดูเพื่อสัมผัสดูว่ามีวิญญาณสิงอยู่ไหมนี่เนี่ย
ก็พยายามดิ้นหนีหมอปลาก็ดึง
ไว้ดึงไว้แต่สุดท้ายหมอปลาบอกไม่มีนะไม่มีวิญญาณสิงอยู่ค่ะ เอางี้ละกันไหนลองสิลองเดินไปไปยัง
ที่เกิดอุบัติเหตุดีกว่า เพื่อจะสัมผัสอะไรได้บ้าง นี่นักข่าวก็เดินตามนะ ดีไหมดีไหม ค่ะ
หมอปลานี่ก็เดินเป็นวันเห็นไหมตอนถึงเย็นเลย
โอ้โห ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
แต่เดินไปตรงจุดเกิดเหตุอยู่แถวริมถนนเพชรเกษม

อาการอย่างเดียวคือเมื่อยครับ
หมอปลาใหญ่แม่เท้าสะเอวเมื่อยขามากเลยครับ
แต่ไม่ได้มีอาการหาวไม่ได้มีอาการอ้วก
ไม่ได้มีอาการแบบผมแย่ผมแย่ผมแย่ไม่มีแบบนั้นเลย

อย่างนี้ละกันหมอปลาก็บอกว่า
คุณนักข่าวไม่มีอะไรหรอกดูแล้วท่าทาง
ไม่สามารถสัมผัสอะไรได้เลยคุณชิสา
ก็เลยไปหาน้องน้องคนที่มีอาการอีกครั้งหนึ่ง
แต่คราวนี้น้องให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกว่าวิญญาณหนีไปแล้ว

แต่หนีไปไหนไม่รู้รู้แต่ตอนนี้เธอสบายใจแล้วค่ะ
เขาหนี เมื่อเขาทำอะไรผิดไป
เหมือนว่าเขาไม่อยากให้หมอปลาทำร้ายวิญญาณเขาด้วย

ก็ยังพอกลัวกลัวยังวาดกลัวอยู่
แต่ไม่ถึงขนาดที่ เห็นที่บ้าน

แล้วหนูกลัวหมอปลาทำไมลูกตอนอยู่ที่บ้าน

แต่ว่าเหมือนเหมือนว่าอยู่ดีมันกลัวขึ้นมาแล้วใจเต้นแรง

หมอปลาก็เลยบอกกับครอบครัว

เอางี้ละกันญาติญาติช่วยอย่างหนึ่ง

ให้ความรักความอบอุ่นเขาจะดีที่กว่า
ค่ะเด็กกำลังวัยรุ่นอายุสิบสองปี
อาจจะมีจินตนาการหรือว่าประสบการณ์อะไรต่างไป

ไปรักษาไปโรงพยาบาลไหม

เรื่องของสุขภาพกายสุขภาพจิต

แต่เรื่องของการพิสูจน์สัมภเวษี
หมอปลาบอกแล้วว่าไม่สามารถสัมผัสอะไรได้

เป็นเรื่องราวของความเชื่อใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ

ไม่ไหวแล้วกับลูกชายคนนี้ค่ะ
เมาอารวาสทำร้ายค่ะทำร้ายคนและสัตว์
ทำลายข้าวของจนเรียกได้ว่าแม้แต่หมายังไม่เว้นเลยค่ะ นี่ค่ะ อยู่ๆก็เดินไปเตะหมาเงี้ยเหรอ หลักฐานวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ชัดๆเลยหมามันก็อยู่ของมันคุณพี่ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็นั่ง
อยู่ที่มอเตอร์ไซค์ใต้ร่มไม้แต่นึกครึ้มยังไงไม่รู้
เดินปรีมาแล้วก็เตะหมาไปซะอย่างนั้น
แล้วจะบอกเลยว่านี่ไม่ใช่วีรกรรมครั้งแรกด้วยนะ
ผู้ชายคนนี้ท่าทางจะเมายานะคะจากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย
เขาบอกว่าชายคนนี้ไปก่อเหตุบุกรุก

จนจะต้องวิ่งหนีออกมาเพราะเจ้าของบ้านเขาไล่มา
สุดท้ายเจ้าของบ้านผู้เดือดร้อนต้องนำคลิปนี้แหละ
ไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สภเมืองพยาว
เพราะกลัวไงว่าเดี๋ยววันดีคืนดี
มาทำร้ายอีกจะเกิดอันตรายขึ้นมาค่ะ

แล้วคุณพ่อพ่อแท้บอกสุดจะทน

ช่วงกลางดึกของคืนวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา
ตำรวจสภ.เมืองพยาวให้มาจับกุมตัวหน่อย

เมาสุราแล้วก็เมายาเสพติดอย่างหนักเลยในคืนนั้น
แล้วไปก่อเหตุคว่างปลาก้อนหินใส่รถใส่บ้านเพื่อนบ้าน
ที่บ้านร่องไฮหมู่หนึ่งตะบนแม่สาย
ใช่แล้วพอตำรวจเข้ามาตรวจสอบเนี่ยนะคะ
พ่อของผู้ก่อเหตุก็คือนายธีรเดชสมศักดิ์อายุสี่สิบสามปี
ก็ไปตรวจค้นในบ้าน

แต่เข้าไปในบ้านแล้วเนี่ยนะ ไม่เจอตัวค่ะ
คาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะหลบซ่อนอยู่ที่สวนหลังบ้าน
แล้วก็อาศัยความมืดซ่อนตัวอยู่อย่างนั้น
ทำให้ตำรวจชุดสายตรวจที่มาเนี่ยจับกลุ่มตัวไม่ได้

เนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหม
เหมือนกับว่าต้องมายกมือไหว้ขอโทษแทนลูก
โอ้โหแล้วพอตำรวจลงพื้นที่ไป
กลายเป็นว่านายธีรเดชไปหลบ
ไปหลบอยู่หลบอยู่หลังบ้าน

ค่ะเรียกว่าเป็นพฤติกรรมที่ทนไม่ไหวกันจริง
นะคะชาวบ้านเขาบอกวิหวาดภาวะเอือมระอากันไปหมด
จะออกไปไหนตอนกลางค่ำกลางคืนก็ไม่กล้า

ค่ะคิดว่าเร็ววันนี้น่าจะหาเจอแหละ

แล้วก็มีคำให้การจากชาวบ้านที่อยู่ระแวกนั้นด้วย
ถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวชาวบ้านแถวนั้นเขาจะอยู่กันยังไง
ไม่เป็นอันทำมาหากินนะคะ ครับ
คุณผู้ชมฮะช่วงนี้เขาบอกว่าน้ำมันมันแพงใช่ไหม

ไอ้น้ำพืชมันก็แพงถูกแต่กลายเป็นว่า
พ่อค้าแม่ค้ามาเจอกับโจรค่ะเนี่ย
เหมือนกับว่าจะมาหลอกขายน้ำมันในราคาถูก

โอ้โหสุดท้ายก็โดนหลอกจนได้อะครับค่ะ

ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านอาหารตามสั่ง
ชี้ให้ได้เห็นเลยนี่คือผู้ก่อเหตุนะ
เนี่ยผู้หญิงคนนี้ทำทีเหมือนคุยโทรศัพท์
เพื่อสั่งน้ำมันพืชราคาโรงงานกับเพื่อน

นะพูดให้แบบให้แม่ค้าเนี่ย
เจ้าของร้านที่เขาขายตามสั่งเนี่ยให้ได้ยิน
โอ้โหแม่ค้าเขาสูญเสียเงินไปเท่าไหร่เก้าร้อยบาทเลยนะคุณชิสา

เราก็อยากรู้ว่าทำไมถึงเสียไปเก้าร้อยง่ายแบบนี้
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปพบกับเจ้าของร้านอาหารตามสั่งในหมู่บ้านเอื้ออาทร
ในตะบนวังเย็นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า

นางบุญรัฐลีลาออนอายุสี่สิบเจ็ดปี
เธอเล่าว่าวันเกิดเหตุคนร้ายเนี่ยขี่รถจักรยายนมาที่ร้าน
ตอนนั้นฝนตกลงมาพอดีเลย แล้วคนร้ายเนี่ยก็ทำทีเหมือนเป็นลูกค้า อือฮะ
จะขอซื้อลูกชิ้น๑๒๐บาทพร้อมกับสั่งข้าวผัดกะเพราหมูกรอบอีกหนึ่งกล่อง
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอาทีนี้แล้วจะไปไหนล่ะ
ก็จะไปเอาน้ำมันพืชราคาถูกราคาโรงงานที่บ้านเพื่อนก่อน
บอกแบบนั้นเฮ้ยแม่ค้าสนใจไงบอกว่าเป็นราคาโรงงาน
ล่ะเอออยากรู้ไงคนร้ายบอกรังละสี่ร้อยห้าสิบบาท
แม่ค้าบอกโอ้โหมันถูกนะ
เพราะปกติราคาน้ำมันพืชรังหนึ่งประมาณเกือบเก้าร้อยไง

ฝากเงินไปเลยจ่ายสดงดเชื่อเลยเก้าร้อยบาท
แล้วคนร้ายนะรับเงินมาทำทีโทรศัพท์เลย
เหมือนแบบรับเงินมาแล้วโทรสั่งเลยนะ
โทรสั่งสุดท้ายยังไงรู้ไหมคุณ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยหันมาเจอวงจรปิด

ตกใจสิคะ แล้วหลังจากนั้นก็หายตัวไปเลย
ไอ้กะเพราที่สั่งไว้ลูกชิ้นลูกชิ้นที่สั่งไว้ก็ไม่เอาแล้วล่ะค่ะ โอ้โห ม่านเอื้อไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่าแต่เห็นเขาพูดกันว่าแถวสำโรงหนองแหนเอ่อแล้วก็ อะไรนะเกตเวย์โดนกันหลายเจ้าเลยเขาบอกว่าเขาเห็นรูป

ตำรวจแล้วด้วยเขาบอกว่าอย่างนี้พ่อค้าแม่ค้าและชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
เขามาคอมเมนต์ในโพสต์ของเขาที่โพสต์คลิปวิดีโอลงไป เยอะเลยนะ
แสดงว่าโดนกันเยอะแล้วโทรมาคุยด้วยว่าก็โดนเหมือนกัน
อารมณ์ว่าผู้เสียหายหลายคนก็ต้องปลอบใจกันเองแล้วอะ แล้วก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเตรียมจะไปแจ้งความกันด้วย โอ้โห
ไปกันแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่แหละทางตำรวจเขาจะได้เร่งดำเนินคดีให้
เนี่ยเธอก็บอกว่าคลิปที่เธอโพสต์เนี่ยก็จะเป็นอุทาหรณ์ด้วย
ถ้ายังไม่เจอก็ขออย่าได้เจอแล้วก็เตือนกันว่ามีมิจฉาชีพแฝงตัวมาแบบนี้เยอะ
แบบนี้ทำกันเยอะต้องระวังนะฮะ
ไปฝากซื้อสินค้าเห็นว่าราคาถูกก็เข้าใจแหละมันอาจจะช่วยลดต้นทุนให้กับพ่อค้าแม่ค้า
แต่เรื่องของความเชื่อใจเนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน คือซื้อกับใครไง
ถ้าไปซื้อที่ร้านค้าที่ไว้วางใจแล้วมันถูกอันนี้ก็พอเข้าใจได้ถูกไหม
แต่ถ้าเกิดไปเจอกับใครแบบนี้ซื้อมันก็เสี่ยงแบบนี้นะคะ
ไปดูเรื่องราวของการซื้อทุเรียนกันบ้างหน้าทุเรียนแล้ว ถูกไหมคุณ ทุเรียน อร่อย
ใครก็อยากกินนะแต่ว่าบางคนอาจจะไม่สามารถที่จะซื้อกิน
เขากลับใช้วิธีแบบนี้ค่ะ
ไปแล้ว เลือกอยู่ดีอะหยิบมาสักหนึ่งถาด
เขาแกะไว้แล้วเป็นภูสวย เออแต่ว่าขอเลือกดูอีกนิดนึงนะ เอออันนี้ก็สวย
อะภูนี้ถาดนี้ละกัน เออมันมันเลือกไม่ได้นี่นะ
ชอบทั้งสองภูเลย จ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์ก่ งั้นก็เอาไปเลยแล้วก็ไปเลย
ไปแล้วค่ะ เฮ้ย แล้วคนที่เป็นพ่อค้าน่ะเขารู้ตัวหรือเปล่า โอ้โห เอางี้เลยเหรอ
โอ้โหผมว่ายังไม่ทันได้สังเกตเห็นด้วยนะเพราะเขากำลังง่วนอยู่กับการจัดทุเรียน
ก็นั่นน่ะสิคะคือทุเรียนกองโตคือบังหน้าเขาหมดแล้ว
แล้วเขาก็ก้มหน้าก้มตาแกะทุเรียนฉีกทุเรียนอยู่เนี่ย รู้หรือเปล่าว่าหายไปแล้วสองถาดอะค่ะ นี่ไง
คลิปนี้นะครับก็ถูกโพสต์ลงไว้เพื่อเป็นการเตือนภัยให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายทุเรียน
หรือว่าขายผลไม้ข้างทางใส่แพ็คเอาไว้อย่างดีบางครั้งบางคราวเราไม่ทันได้สังเกตหรอกเน
จริง แล้วก็ปล่อยให้ลูกค้าน่ะเขาก็เลือกตามใจ ใช่สุดท้ายยังไงสะดวกซื้อสะดวกหยิบสะดวกฉกไปแล้วจ้า
สะดวกแบบนี้ไม่ได้ครับ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเอาคลิปนี้ไปให้คุณตำรวจแล้วก็ตาม จับซิว่าใครเป็นคนเอาไป อ้อค่ะ
น่าจะจับได้ไม่ยากเพราะว่าเห็นมอเตอร์ไซค์เห็นรูปภัณฑ์สันฐานแล้วมอเตอร์ไซค์มีทะเบียนด้วย
ก็มาฝากเตือนกันแบบนี้ครับอีกหนึ่งเรื่องเห็นบอกว่ามาใหม่กำลังพูดถึงกันเยอะเลย
นั่นก็คือ กับพรบพรบในเรื่องการถ่ายภาพแล้วเอาไปโพสต์ลงในโซเชียลไง
มีลุงคนหนึ่งแกสงสัยเอ๊ะแล้วแล้วไอ้กฎหมายแบบนี้เนี่ยจะมาใช้กับทางตำรวจจราจรเนี่ยมัน
มันมีข้อสงสัยมีข้อใช้ยังไงกันบ้างไปลองฟังแกพูดดีกว่าครับ
ต่อไปนี้ตำรวจทางหลวงจะมาตั้งกล้องจับความเร็วแล้วก็ส่งใบสั่งมาทางไปรษณีย์
ไม่ได้แล้วนะ ผมไม่อนุญาตนะ จะมาถ่ายทะเบียนรถจะมาถ่ายเห็นยันคนขับ
เห็นยันคนนั่งอะ แล้วถ้าคนนั่งนะมันไม่ใช่เมียผมอะ
แล้วผมหลอกเมียบอกว่าไปเชียงใหม่แล้วผมมาโดนจับที่สุราชอะ
ผมเสียหายไหม ผมเป็นผู้เสียหายนะ เพอเพื่อจะเป็นผู้ตายด้วย
เป็นผู้เสียหายเผลอจะเป็นผู้ตายเหรอคะ
ถูกต้องก็จะเป็นผู้ตายแน่ลุงโกผู้ถูก

ผมเห็นด้วย เรื่องของสุขภาพ
คุณเห็นด้วยได้แต่คุณไม่ต้องทำเสียงเหมือนลุงโกก็ได้ อย่างนี้ครับลุงโกแกหยิบยกประเด็นนี้
พูดกันหน่อยเพราะมันมีหลายมุมจริงนะ

เรื่องของการทำผิดกฎจราจรแล้วขับผ่านกล้องวงจรปิดของคุณตำรวจอะ ค่ะ

เขาจะมีภาพเลยปั๊บถ่ายปั๊บเลย

แล้วชัดชัดจริงเคยเหมือนกันถูกส่งมาที่บ้าน

นี่ไงลุงโกเลยกลัว
กรุณานะครับอย่าส่งไปที่บ้าน

เกิดว่าไปกับคนอื่นที่ไม่ใช่เมียล่ะ

เพราะฉะนั้นทำไงดี
ถ้าอย่างนั้นนะครับผมก็แนะนำลุงโกได้อย่างนั้นว่าถ้าไปกับเมียน้อยเอาพูดตรง ๆอย่าทำผิดกฎจราจรครับ ขับให้ช้าครับ เออ เจ้าก็ทำผิดกฎแล้ว เออ อ๋อแปลว่าไปได้ แต่อย่าทำผิดกฎเหรอ
เดี๋ยวก็ถ่ายติดทำไงล่ะ เคลียร์ก่อน ตกลงคือจะไปกับเมียน้อย ไม่
ทำให้รู้หรอก เออคนอย่างคุณเนี่ยนะขอให้โดนโดนตำรวจเรียกสักครั้งหนึ่ง

แต่เรื่องของกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องไปศึกษาเรียนรู้
ผมว่ามันออกมาใหม่หลายคนเป็นกังวลหลายคนพูดถึงแหละ
แต่เดี๋ยวเราลองใช้ไปสักพักใช้ไปสักพักเดี๋ยวเราจะเริ่มชินกับมัน
เอาง่ายว่าคือถ้าถ่ายส่วนตัวแล้วไม่ได้เป็นการแสวงผลประโยชน์ทางการค้าการขายทำได้
แต่ถ้าคุณโพสต์ภาพคนอื่นแล้วไปขายของแบบนี้เอออันนี้อาจจะไม่ถูกต้อง

ถูกต้องแล้วคือถ้าเราจะขับรถออกจากซอย

ระวังกันหน่อยอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้นะคะ

แต่มันก็ทำให้รถคันที่มีกล้องหน้ารถ

มีรถคันอื่นสวนมาจะเกิดอะไรขึ้น
อย่างแรกเบรกไม่ทันชนแน่
อย่างที่สองเบรกอาจจะไม่ได้ทันซะทีเดียว

แล้วถ้าเกิดรถขวาเขามาเร็ว

เนี่ยค่ะถือว่าหุดหวิดจริง

ในช่วงของกลางค่ำกลางคืนแล้วด้วย
มันก็เลยอาจจะทำให้เสี่ยง

เพราะว่ารถคันที่ออกมาก็สีดำเห็นไหมคุณนะ
แล้วมาแบบโผล่มาเลยอย่างนี้ค่ะ

ยังไงก็เอามาให้ดูกัน

มาเตือนภัยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะคะ

มามอเตอร์ไซค์หมวก กันน็อก แล้วคนเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โหน่าเห็นใจน่าสงสารจริงๆแต่อย่างนี้ผมไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะ ค่ะ เออ ไปไหนแล้วเราไม่เห็นเลยอะ
มันมาของเขาแบบนี้ตามทางเลยแหละแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดเจนคือมอเตอร์ไซค์ ค่ะ
ค่อยเบี่ยงจากเลนซ้ายมาเลนขวา
แล้วมาแบบเหมือนกับว่าไม่ได้มองทางข้างหลังเลย

โอ้โหเพราะฉะนั้นนะครับก็เลยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้

ก็ต้องเตือนว่าเอ้าถ้าจะเปลี่ยนเลน
ก่อนตัดสินใจเปลี่ยนเลนดูให้ดีนะครับ
จริงค่ะนะยิ่งเป็นถนนเลนใหญ่อันนี้สองเลนถูกไหม

รถที่มาเนี่ยไปไวแน่นอนล่ะ

ผมก็ต้องบอกแบบนี้เหมือนกันก็ต้องระวังด้วยนะ

ถ้าเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็ต้องเริ่มมีแตะเบรกนะ
จริงค่ะบางทีคิดว่าฉันมาทางตรงฉันมาทางถูก
ฉันไม่จำเป็นจะต้องชะลอมันไม่ได้สิ
เพราะเกิดชนมาแล้วเนี่ยโอ้โหความเสียหายหลายแสนนะคะ
ก็ยังไม่ได้บอกใครผิดใครถูกนะแต่ฝากเตือนทั้งสองฝั่งเลยครับ
ถูกต้องแล้วค่ะขอบคุณคลิปจากตะกรวดขับรถด้วยนะคะ
เปลี่ยนบรรยากาศของความเครียดมาดูความน่ารักของน้องหมาตัวนี้หน่อย
น้องหมาบางตัวมันติดคนใช่ไหมมันไปไหนเราไปไหนมันก็อยากไปด้วย
อย่างคุณพี่คนนี้ค่ะนั่งรถเต็มแล้วแล้วน้องหมาจะนั่งตรงไหนล่ะคะเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวนะ นี่ จะมานั่งอย่างนี้ได้ยังไง โอ้โห ปีนปีนขึ้นไป โอ้โห คือ
มันมันโอ้ยตายแล้ว แล้วจังหวะ ของเอ่อเขาเรียกอะไรบ้านท้าย
จี้เข้าที่ ยังดีนะ ที่มี จมูก ค่ะ ใส่แมสอยู่
แต่ดิฉันว่าระยะประชิดขนาดนี้แมสอาจจะไม่ช่วยถ้าหากว่าน้องปล่อยออกมา

มันก็เอาที่มันสบายใจที่สุดนะสุนัขนะ แล้วเราสบายใจไหมถามก่อน
แต่เราไม่สบายใจอะเนอะ เออจะขับรถไปยังไงล่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้เอาลงเถอะหรือให้น้องคนข้างหลังช่วยอุ้มไหม
เอาเป็นว่าท่านี้ไปไม่ได้แน่ล่ะ จริงน้องหมาจะแบบว่าไปท่ารถผลแบบนี้ไม่ได้
เพราะหมาตัวเล็กมันชอบแบบวิ่งเกาะแข้งเกาะขา

ถ้าจะไปด้วยนะก็ดูแลกันให้ดีแล้วกันเนาะ
ได้ไอ้ที่ล็อกอะที่
ที่ล็อกอะแต่ว่าให้มีสุนัขแบบ
อ๋อกระเป๋าสำหรับพกพาน้องหมาใช่ไหม

คุณผู้ชม ปั่นจักรยานอยู่เจอสุนัขวิ่งไล่ผมว่าเป็นเรื่องคลาสสิก
เด็กที่ไหนใครก็เคยเจอ
ไปดูหน่อยแล้วกันว่าวิธีรับมือกับเหตุการณ์แบบนี้ต้องทำยังไงครับ
เอ้าเป็นไง ทิ้งรถจักรยานเลย เออ
ในเมื่ออยากจะเห่ารถจักรยานนักใช่ไหมก็เอาไปสินี่ไงฉันไม่ปั่น
เอาแล้วสนใจอะไร สนใจชุดแดงนี่แหละ

สุดท้าย
ไม่รู้เหมือนกันว่ารอดพ้นไปได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่า
อุ้ย
ผมว่านะลองเปลี่ยนนะเปลี่ยนใส่ชุดปกติ
ทำตัวปกติปกติมันอาจจะไม่เห่าก็ได้ผมว่า
คุณแต่มันเป็นเรื่องจริงนะยิ่งเรากลัวยิ่งเราวิ่งหนีมันยิ่งตาม
ถูกไหมใช่นะเพราะฉะนั้นวิธีที่จะแบบว่าป้องกันได้คือหยุดอยู่นิ่ง มันเป็นสัญชาตญาณของมัน อยู่
คุณต้องทำใจกล้านิดนึงมันเหมือนกับเฮ้ยบ้าเหรอฉันกลัวหมาฉันก็ต้องวิ่งหนี
ตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นลูกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมด โอ้ย เป็นไปได้ถ้าลองแล้วได้ผลก็ว่ากันไป
ก็คืออยู่นิ่งนั่นแหละมันก็จะได้รู้สึกว่าเราไม่ได้กลัวมันหรือเราไม่ได้มาเป็นศัตรูกับมัน
แล้วก็ลองเรียกสิใครอยู่แถวนั้นช่วยด้วยค่ะก็ว่ากันไป
เอาเอา เป็นไปได้ไม่เจอแหละดีที่สุดนะ เอาวิธีตัวรอด
ค่ะแต่ขอบคุณคอนเทนต์ที่น่ารักนี้เขาก็คิดว่าทำมาเพื่อเรียกเสียงหัวเราะพวกเรานั่นเอง
ค่ะเอาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะของผู้หญิงคนนี้วันเกิดแล้วไง
บรรยากาศเบิร์ตเดย์สนุกแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ

ช่วงนี้มาเจอกันไม่ได้ก็ฝากรายเดอร์ส่งให้แล้วกัน

เอาเค้กน่าจะเป็นเค้กแซลมอนไหมถ้าดูไม่ผิดนะ

ส่งมาให้เลยฝากรายเดอร์มาให้

กบแล้วก็อะไรนะ

เข้าใจว่าน่าจะเป็นสมยานาม
ที่เรียกกันในบรรดาหมู่เพื่อน

ไม่สนิทกันไม่เรียกกันอย่างนี้นะ

รายเดอร์ก็ทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย

อันนี้ก็ต้องชื่นชมรายเดอร์ว่ากล้าทำในสิ่งที่ถูกสั่งมาเหมือนกัน นี่ เด็กเปรต
นี่แหละก็เรียกว่าเพื่อนกันจริงรักกันจริง

ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้มีโอกาสไปหาเขา

อันนั้นก็ธรรมดาทั่วไปแต่ก็ได้

แบบนี้พี่เขาฝากแฮปปี้เบอร์เดย์ผ่านคุณพี่ที่เป็นรายเดอร์
ดิฉันว่าเดี๋ยวนี้รายเดอร์นี้คือแทบจะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว

ส่งอาหารส่งเอกสารถูกไหม
ส่งของแล้วยังแบบว่าสามารถแบบสื่อสารแทนเราได้ด้วย
ฝากข้อความได้เหมือนสมัยที่เราฝากข้อความผ่านเพจเจอร์

เฮ้ยมันจะมากไปหรือเปล่า
คุณชอบไม่ใช่เหรอที่จะไปอาบเอง
ถ้าอย่างนั้นอยู่บ้านเถอะพวกคุณนะ
ไปดูเรื่องนี้กันบ้างคุณผู้ชมครับ

เพื่อนหลับสนิทเลย
เพื่อนก็จะปลุกแต่ปลุกกันขนาดนี้

Just like that. บอกเอเอเอเอบอกเอเอเอเอเอบอกเอเอเอเอเอบอกเอเอเอเอเลองมาเดมาเด Oh my god! เอา เอา เอาให้ล่วงให้ได้

ดูดิโอ้อย่างน้อยก็หกขาสามคนล่ะ

หลับลึกหลับสนิทอะไรจะเบอร์นั้น
จริงนะบางคนหลับลึกมาก
ไม่ยอมตื่นเพื่อนก็ไม่รู้ทำยังไง
เนี่ยเขย่าเตียงมันอย่างนี้แต่เขย่าอย่างเดียวมันโลกไม่จำใช่ไหมเรา
เขย่าด้วยขาแล้วตามด้วยเพลง
เพลงกำลังดังเลยไม่ตื่นจะว่ายังไงล่ะเนี่ย เอาจ

แต่ตื่นมาแล้วยังเป็นเพื่อนกันต่อหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้
เออไม่แน่ใจเออ
ว่าตื่นแล้วอาจจะเลิกคบกันก็ได้
อย่างของเจ้าของคลิปนี้คุณอะไรคะเอ
อักษาป่ะอักษาห้าสี่สองนะ
ไอเดียการปลุกเพื่อนนี่ไม่ธรรมดา

คือถ้าเตียงพังก็คือเรื่องใหญ่แล้วเออนะฮะ
ต่อไปก็ไม่ต้องนอนเตียงชั้นสองสิ นอนชั้นล่าง
มันไม่น่าจะเกี่ยวที่นอนชั้นสองชั้นล่างหรอกครับ

แล้วมันเกี่ยวที่เพื่อนด้วยเพื่อนปลูกดีก็ได้
แต่ต้องปลุกยังไงให้โลกจำและให้จำยันครั้งต่อไป
อย่านอนขี้เศร้าอีกก็ปลุกมันแบบนี้นี่แหละ
ค่ะมันเป็นปัญหาโลกแตกเหมือนกันนะ

บางคนก็ไม่หลับไม่นอนเลยใช่ไหมคุณชนะ

หลับอีกทีก็อุ้ยตอนเช้าแล้ว

ไม่ใช่คนแถวนี้หรอกใครก็ไม่รู้
มาดูความน่ารักของสายแดนกันบ้างดีกว่า
มาเลยค่ะเป็นลีลาสายแดนของรุ่นใหญ่
พูดเลยว่าดูแล้วคุณต้องอมยิ้มแน่นอน
ไปดูค่ะ ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่า ไร จะครองโสดความเศร้า เหงาใจไป อ้าว ทำไมน้องไม่แต่งงาน ชอบ
โอ้โหดูดูลีลาไม่ธรรมดาจริง

จะเรียกตายายดิฉันก็รู้สึกกระดากปาก

เพราะความแข็งแรงของทั้งสองคนนี่สุดยอด
ดูเอวพริ้วมากเลยข้อหงข้อเข่าเลยนี่ดีมาก
ผมยังคิดถึงตัวผมเองเลยนะ
ถ้าอยู่ในวัยแบบนี้ผมจะมีแรงเต้นแบบนี้ไหม

เอาปัจจุบันนี้ก่อนปัจจุบันที่คุณเดินเหินปกติไปเตะบงเตะบอลมาทีอด
ดโอยเนี่ยค่ะไหวไหม

มันลื่นปื๊ดอย่างกับใส่น้ำมันจาระบีหล่อลื่น
ลื่นปื๊ดขนาดนั้นลื่นแบบว่าไม่มีหลวมเลยนะ
พลิ้วมากจริง สุดยอดที่เอามาให้ดูกันไม่ใช่อะไรนะอยากให้ดูความแข็งแรงของผู้สูงอายุทั้งสองท่าน
แล้วลีลาด้วยลีลาแบบที่วัยรุ่นเนี่ยยังอายเลยทีเดียว
ครับอะไหนก็เปิดเทอมกันแล้วแบบเต็มรูปแบบ จริง
ไปดูกันหน่อยกับบรรยากาศเด็กน้องหนูในโรงเรียนเขาว่ากันว่าช่วงนี้น้ำมันแพง
เอางี้ละกันจะไปโรงเรียนแบบประหยัดน้ำมันก็ขี่ม้ามันไปซะเลย

สบัดข่าวเด็ก
ขี่ม้าไปเลยประหยัดน้ำมันอา

จะดีเซลจะเบนซินหรือจะอะไร

งั้นดูสิว่าขี่ม้าไปโรงเรียนมันประหยัดยังไงดีฮะ

จะออกรบแล้วเหรอ?

ขี่ม้าไปเลยแล้วควบม้าแบบดูคล่องแคล่วมากดูชำนาญมากนะ
ถูกต้องเก่งจริงหนู

เขาว่ากันว่านี่คือมิติใหม่แห่งการ

แต่เท่าที่เห็นคือมีคนเขาถ่ายคลิปนี้เอาไว้แล้วก็พิมพ์แคปชั่นเอาไว้ประมาณนี้ ก็คือเห็นแล้วสงสัยมาเดินตลาดเช้าไงแล้วเห็นน้องใส่ชุดยูวากาชาติมา
มือถือมาถ่ายแหละ นะแปลกตาด้วยแล้วก็คืองงด้วยว่าน้องจะไปไหน เป็นใครเขาก็ถ่ายแหละ เออนะเอามาโชว์กันดูแบบนี้ ใช่ไหม เออ นี่
นะแต่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทักษะนะขี่ม้าไม่ใช่ง่ายนะคุณไม่ใช่กระโดดขึ้นขี่ได้เลยนะ
ภาพนี้วิชานี้ต้องได้เกรดสี่
แล้วก็ลุยเลยแบบเหมือนจะออกศึกอะมันจะได้คึกๆหน่อยไง
คุณกำลังยิ้มถึงจินตนาการของผมใช่ไหมว่าผมคิดได้ยังไง
คนเรามันต้องแบบว่ามีพลังนะจะไปสอบผมต้องแบบให้กำลังใจตัวเอง
จริง อารมณ์แบบนั้นเลย คิดเหมือนกำลังจะไปออกรบอย่างนั้น
แล้วพอสมมุติไปถึงโรงเรียนปุ๊บสอบทำคะแนนได้ไม่ดี

มาลากเลือดเลย ลากเลือด
มาแบบเหี่ยว สนุกสนานกันไปนะคะกับเรื่องราวของเด็กนะคะ
มาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะพาไปดูลีลาการเต้น
ที่ไหนล่ะเต้นบนที่นอนว่าแต่ท่านี้ได้แต่ใดมา
เฮ้ย ไอโด
ติ๊กต๊อกซุปเปอร์อ้วนสี่ห้าโพสต์คลิปหนูน้อยเสื้อเหลืองนี่โอ้โห โอ้โห
เต้นท่านี้ไม่รู้มันเรียกว่าท่าอะไร
ไปเห็นวัยรุ่นเต้นกันเยอะเหลือเกิน
ใจคอไม่ดี ไปเอามาจากไหน
ไม่กล้าถามนั่นแหละคำถามนี้ไม่กล้าถาม
คือถ้าถามแล้วเด็กตอบออกมา
ค่ะโอ้โห ฮากันทั้งบางเลยนะ

เด็ก ไปรู้ไปเห็นมาจากไหนล่ะ

ไปเอามาจากไหนทำไมถึงต้องเต้นอย่างนี้
พ่อยิ้มเลย

ก็คงจะเป็นคนแบบว่าเปิดยูทูปให้น้องก็ดู

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
ค่ะกลับมา
อยู่ที่เรื่องราวของเด็กน่ารักนะครับ

จนเพื่อนต้องกรี๊ดกราดลั่นห้องเลยครับ
โอ้ยไอ้โยสุดยอดเลยเฮ้ย
จะบอกให้นะว่าลีลาเขาไม่ธรรมดา
ดานะ นี่คือสายตา
และท่าทางของคนที่มีความมั่นใจ
ถูกต้องนี่คือบุคลิกลักษณะของนางงามเลย
นี่มีท่าคุณอิงฟ้าด้วย

เดินสับสับสับเออสะบัดบ๊อบมาเลยจ้า

เพลงแบบตื้อแล้วก็ท่าทางท่าทางแบบนี้
ใช่นางงามที่ดังไหม
น้องอิงฟ้าไง ถูก คุณอิงฟ้าใช่ไหม

อ๋อเหรอเดี๋ยวคุณทำอีกทีได้ไหม
เหมือนไหมเหมือนอะไร นี่นี่ลายเด้งมาอีกแล้ว

ผมบอกให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณสามีคุณชิสาดูอยู่อีกแล้ว

แต่ว่าดิฉันชอบนะที่เด็กมีความสามารถกล้าแสดงออก
นะอยากเป็นอะไรเป็นไปเลยลูกเป็นไปให้สุดค่ะ

เราอยากจะให้คุณผู้ชมดูเรื่องราวของน้องแมวกับหนู
ใครว่าเป็นศัตรูกันถ้าดูคลิปนี้แล้วคุณจะเปลี่ยนใจค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการวันนี้

สบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกัน
บ่ายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐ